ขณะที่มีเรื่องราวน่ารัก

ที่เกิดขึ้นที่บริเวณท้องสนามหลวงนะคะ
มีหนึ่งกิจกรรมที่เกิดขึ้น

เพราะว่ากิจกรรมนี้เขียนป้ายติดว่ากอดฟรีค่ะ
มีการโพสต์ภาพหญิงสาวคนหนึ่ง
ชูป้ายที่เขียนว่ากิจกรรมกอดฟรี
เพราะพ่ออยากให้เรารักกันค่ะ

ว่ากิจกรรมนี้เป็นการกอดเพศเดียวกัน
คือชายกอดชายหญิงกอดหญิงเท่านั้นนะคะ
สังเกตได้ว่าภาพดังกล่าวก็ติดแขน
ของผู้ชายที่ชูป้ายเช่นเดียวกันค่ะ
ภาพดังกล่าวนะคะทำให้เกิดคำวิจารณ์ถึงความเหมาะสม
เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงงานพระราชพิธีสำคัญค่ะ
เรื่องนี้พลโทสันเสริญแก้วกำเนิด
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในฐานะรักษาราชการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์

จากประชาชนทั่วประเทศจำนวนมากค่ะ
แสดงให้เห็นความรักความพักดีที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
มีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ
ด้วยการเป็นจิตอาสาในรูปแบบต่างจำนวนมาก
ริเริ่มจากกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่
ที่ออกมาแสดงพลังร่วมกันนะคะ
ยังไงก็ตามก็อยากให้ข้อคิดแก่เยาวชนทุกคนค่ะ
ว่าทุกกิจกรรมที่ทำนอกจากเกิดจากเจตนาดีแล้ว
ต้องพิจารณาว่ากิจกรรมเหล่านั้นเหมาะสม
แล้วก็ควรแก่การละเทศะด้วยนะคะ
จึงจะเรียกว่ากิจกรรมนั้นสมบูรณ์พร้อมค่ะ
เพราะว่าถ้ากิจกรรมดังกล่าวไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมอันดีงาม
หรือไม่เหมาะควรแก่ช่วงเวลาการแสดงความอาลัยของชาวไทยทุกคน
ความตั้งใจดีนั้นก็อาจจะไม่ได้รับคำชื่นชมค่ะ
อย่างเช่นกิจกรรมนี้นะคะที่มีการเผยแพร่ในโซเชียล
ว่าให้กอดฟรีบริเวณท้องสนามหลวง
ถ้าเป็นสิ่งที่จัดขึ้นจริงตามภาพข่าวที่เผยแพร่กัน
ความเห็นส่วนตัวค่ะคิดว่าน่าจะมีกิจกรรมที่เหมาะควรกว่านี้
หรือน่าทำมากกว่าการชูป้ายให้กอดฟรีกันนะคะ